คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างคุณครูกับนักเรียนกันหน่อย
มีผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนที่เลยเนี่ยกว่า ห้าสิบ คนรวมตัวกันประท้วงขับไล่คุณครูประจำชั้นป สอง
ค่ะ เพราะครูคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่ชอบพูดจาหยาบคายใส่กับเด็ก
แล้วเขาก็ไปบอกพ่อแม่เขาแล้วก็มารวมตัวกันขับไล่ครูคนนี้ออกไป

คือเด็กปสองมันก็เป็นเยาวชนนั่นแหละ

ตะโกนออกไปออกไปคือไล่คุณครู

ร้อนทหารตำรวจต้องไปช่วยกันควบคุมสถานการณ์นะครับ
ก็เป็นภาพของเด็กนักเรียนผู้ปกครองกว่าห้าสิบคน
รวมตัวกันชูป้ายประท้วงในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลนาโป่ง

แล้วก็ตะโกนขับไล่คุณครูสาวคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคุณครูที่สอนนักเรียนชั้นป๒

ท่ามกลางความการดูแลของตำรวจทหาร
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายนะครับ
ทีนี้จากการไปสอบถามเด็กแล้วก็ผู้ปกครองก็บอกว่า
คือคุณครูคนนี้นะ ถูกรวมตัวการประท้วงเนี่ย
เพราะว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลย
พูดจาหยาบคายใส่ร้ายป้ายสีเด็กตีเด็ก
พร้อมกับบังคับให้เด็กเนี่ยเช็ดรถให้
หากใครไม่ทำจะด่าด้วยข้อความที่หยาบคายมาก
ซึ่งครูคนนี้นะย้ายมาจากโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในตำบลนาดินคำอำเภอเมืองเลย
มาช่วยสอนสักหนึ่งปีแต่พอครบกำหนดแล้ว

เดี๋ยวนะคือที่เด็กบอกคือด่าเด็กว่าช่าชั่ว

อันนี้ปสองนะคุณผู้ชมดูสิว่าเขาแบบเหมือน

ซึ่งระหว่างที่มีการรวมตัวกันประท้วงเนี่ยนะฮะ
คุณครูคนที่ถูกขับไล่เนี่ย

เด็กเหล่านี้และผู้ปกครองเอาไว้ครับ

เด็กก็โหร้องอีกโหร้องขับไล่

โอเคแค่นั้นแหละ อ่า
คุณครูบอกว่าต้องการจะให้มีความยุติธรรมเกิดขึ้น

คุณครูนะเรียกร้องให้ผู้ปกครองกับนักเรียนอย่าใช้สารเตี้ยตัดสิน

ควรจะร้องเรียนไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ก็คือไปร้องเรียนพอกันก่อนไปสำนักงานเขตไปอะไรก็ว่ากันไป

ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ขอให้คุณครูออกจากโรงเรียนไปชั่วคราวก่อน
ไปอยู่ที่สำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งต้นสังกัด
หรือไปที่สพเมืองเลยเพื่อลดการเผชิญหน้า
คือครูก็อยากมาถ่ายคลิปเด็กกับผู้ปกครองที่ไล่เขานะฮะ
แล้วค่อยหาแนวทางในการแก้ไขปัญหากันต่อไป

ทำให้เด็กพอใจแล้วก็ยุติการประท้วง
แล้วก็ยอมกลับเข้าไปเรียนที่ห้องเรียนตามปกติ

เด็กสามารถแสดงออกถึงสิทธิเสร็จภาพของตนเองได้อย่างแบบเสรี
เป็นการชุมนุมโดยความสงบแต่ผมว่าผู้ใหญ่ต้องต้องลงไป
ดูนะพอต้องลงไปดูว่าต้นสายไปเหตุเป็นอย่างไรไม่ใช่ปล่อยให้เด็กออกมาแบบทำแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ

ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรกันขึ้นมา เรียกไปคุยไปสอบสวน
คือฝ่ายที่มีอำนาจเอง
ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายด้วย